ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะต้องดูภาพก่อนนะคะแล้วค่อยเล่าให้ฟังที่สุรินทร์เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ริมถนนมีร้านปะยางอยู่ก็อยู่ริมถนนมีผู้ชายเขานั่งอยู่ในร้านเหมือนกับทำงานอยู่อยู่ดีๆมีรถกระบะเสียหลักพุ่งเข้ามาในร้านคุณผู้ชมลองดูภาพนะแล้วคุณผู้ชมลองดูว่าเอ๊ะผู้ชายที่อยู่ในร้านปะยางเขาจะเจ็บหรือเปล่าเขาจะรอด

ที่พุ่งเข้าไปนี่นี่
ก็แค่มีแผลถลอกปอกเปลือกอะไรกันนิดหน่อยเองอะ

เป็นทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ

เป็นบ้านของนายเจตนากรเพลิงจิต

อายุสี่สิบเป็นเจ้าของร้านปะยาง
แล้วเป็นผู้รอดชีวิตปฏิหารนะคะ

ไม่ทันตั้งหลักจริงใครจะไปคิดว่าอยู่ดี
มีรถพุ่งชนมาขนาดนี้

พร้อมกับเครื่องงัดยางก็ล้มลงมา

ล้อรถพุ่งมาอยู่ที่หน้าอก

ล้อรถอยู่ที่หน้าอกค่ะ

และหลวงพ่อสอหรือพระครูกิตติโพคุณ

ภาพนี้ค่ะคือชาวบ้านนับถือมากอะนะคะ

พร้อมกับไอ้ล้อรถที่มาอยู่ตรงอก

ฟังเสียงผู้ชายคนนี้ที่รอดตายปฏิหารค่ะ

แต่ว่าโต๊ะผมมันเอ็นได้ไงมันก็เลย
ล้อเนี่ยทับแต่ว่าเรามีโต๊ะบังอยู่เนอ

ในอู่น้องชายเขาเอาหลวงปู่สวง

นี่มีในรูปรูปรูปหลวงปู่สวงเยอะแกจะจะ

หลวงปู่สวงก็หล่นมาใส่เก้าอี้ผมเลยสองสามองค์
มันมีเก้าอี้มีอะไรขวางอยู่แบบเป็นโพรงอยู่นิดนึง

อืมก็ทีนี้ก็เลยมีการเรียกขวัญจากญาติญาติอะนะคะ
ผูกข้อไม้ข้อมือที่น้องคิงตั้งข้อสังเกตใช่ไหมว่าข้อมือนี้แบบ

นี่ค่ะเรียกขวัญตามความเชื่อก็หมดเคราะห์หมดโศกกันไป
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ นี่
มีเหรียญหลวงปู่ที่บอกว่าทำให้ แคล้วคลาดปลอดภัย อ๋อ
แขวนเอาไว้ร่วงลงมาพอดีเลยตรงแถวหน้าอกพอดี
มาที่อกพอดีแล้วล้อรถก็อยู่ตรงอกพอดี